ได้

แสงนวลอ่อนนีออนช่างอาย
ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย
อยู่ก็อายแสง นีออน
เสียงครึ่งเสียงนิดนะครับ
นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันมันสะท้อนความเป็นลูกทุ่งจริงนะฮะแสงนีออนแหมใครจะไปคิด
ผู้แต่งเก่งมากนะเก่งมากครับขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณมัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท
คุณนัทร้อง
ร้องได้ครับ
โอ้ย
จริงด้วยนะครับ
ร้องถูกต้องหมดทุกคำครับ

ถ้าร้องถูกแบบนี้ค่ะ

จากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามคาด
บางคนไม่กล้าตัดสินใจแบบนี้นะครับ
แต่คุณมัดนี่เป็นคนที่ที่เรียกว่ารู้กำลังของตัวเอง

แค่ไหนแล้ว เคยร้องมาครั้งเดียวเอง
ฮะ โอ้โห หวัดเสียว
ผ่านไปแล้วนะฮะสี่เพลงรับไปแล้วหกหมื่นบาท

หนี้แล้วและต้องการเงินใช้จ่าย

ต้องการเงินใช้จ่ายก็อยากให้ค่ะ
แต่ว่าถ้าต้องการเงินแม่คนอื่นยืมอีกไม่อยากให้เลย

ต้องเก็บไว้ที่ลูกสาวเลยนะคุณ ใจดีเกินไป
อย่าให้คุณแม่จับเงินเด็ดขาด หรือว่าให้จับก็ได้
ตอนที่รายการเสร็จเราจะได้จู่โจมคุณยายได้
ช่วงนี้ที่ไหนใครก็ร้อนเพราะฉะนั้นอยู่กับเรานี่แหละค่ะ
จะทำให้บรรยากาศในกระเป๋าของคุณเย็นลงว่าอย่างนั้นในกระเป๋าตังค์นะ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวมาเย็นกันต่อในครั้งหน้า ใช่ครับ
กำลังเข้มข้นทีเดียวสำหรับคุณวัด
คราวหน้ามาลุ้นกันได้เลยนะครับว่าคุณมัดจะทำสำเร็จตามเป้าไหม
แสนบาทนะครับคุณผู้ชมเพราะต้องการอีกแค่สองเพลง

แล้วก็กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติ
แล้วทั้งสองวันไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ที่เดียวครับ
จบจากรายการของเราค่ะไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ
เรื่องเงินทองเนี่ยสำคัญจริงๆเกมต่อชีวิตค่ะ
คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทรออยู่ค่ะ
ครับและคราวหน้ากลับมาเชียร์คุณมัดได้ใหม่นะครับ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นะคะได้เงินหกหมื่นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าได้เจอเพลงที่ยากจริงแล้วก็เป็นเพลงที่ในชีวิตร้องแค่ครั้งเดียวนะคะ
แต่ก็สู้มาได้อาจจะมีใช้ตัวช่วยนิดหน่อยนะคะ
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็จะทำให้เต็มที่นะคะ
เพื่อเอาเงินรางวัลมาปลดหนี้ให้คุณแม่แล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายให้กับครอบครัวด้วยค่ะ

เป็นเพราะว่าเรื่องน้ำหนักตัวที่เราเพิ่มขึ้นไหมแต่ก่อนหนักเท่าไหร่ครับ

ตอนนี้ ก็เท่าตัวทีเดียว ขึ้นมาร้อยสิบห้าค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ชั้นไขมัน
ตัวคุณมัดที่เราเห็นนี่คือน้ำที่อยู่ในนั้น
เห็นบอกว่านอกจากปวดข้อปวดตามตัวแล้ว
เหงื่อคุณมัดไม่ออกด้วย ไม่ออกค่ะ
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างวิ่งเราก็วิ่งเหมือนเขา
เดินเราก็เดินเหมือนเขาแต่ทำไมแบบเหงื่อเราไม่ออกเลย
ฉี่ก็ยากเนื่องด้วย ไตเรามีปัญหา ฉี่ก็ยาก ใช่ค่ะ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันและเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้
เพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณมัด ร้อง
ง